คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักแสดงในยุค เก้าสิบ อย่างพี่เจฟฟรีย์เบนจกุลนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะกลับมาคัมแบ็คในวงการบันเทิงอีกครั้ง

มีผลงานภาพยนตร์ละครหลายต่อหลายเรื่อง
แต่ว่าเผลอแป๊บเดียวค่ะไปสร้างครอบครัวลูกสาวโตแล้วนะคะเก้าขวบ
ชื่อว่าน้องซิดนี่ที่เขาบอกว่าเลี้ยงเหมือนเป็นเพื่อนกัน
และแม้จะมีลูกแค่คนเดียวแต่บ้านนี้บอกเลยนะว่าอบอุ่น

กลับมาครั้งนี้เนี่ยมีผลงานให้เราได้ติดตามหลายเรื่องเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นใครที่เคยเป็นแฟนคลับพี่เจฟฟี่ก็ไปติดตามกันได้นะจ๊ะ
เมื่อก่อนเป็นพิธีกรรายการเพลงรายการวัยรุ่นหลายรายการเลยเหมือนกันนะคะ